ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคุณอาตอมสัมพันธภาพอดีตดาราช่องเจ็ดนะครับ
ประสบอุบัติเหตุที่ลำปางตอนนี้อาการโคม่านะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
บนถนนผนโยธินลำปางตากนะช่วงกิโลเมตรที่หกร้อยสี่สิบ
เขตบ้านแม่เตี้ย ตำบลแม่ถอดอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
โหสภาพรถพังยับแบบนี้นะคะ
คือรถของคุณอาตอมไปพุ่งชนเข้ากับต้นไม้

ก็เลยทำให้รถค่อนข้างสภาพยับเยินแบบนี้นะคะ

พยายามช่วยกันใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ย
นำร่างของคุณอาตอมออกมาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถค่ะ
คือหลังจากนั้นคุณอาตอมเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะคะ
จนกระทั่งชีพจรสัญญาณชีพมันฟื้นคืนกลับมา

ก็มีการส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล

สาเหตุน่าจะมาจากหลับในบวกกับฝนตกถนนลื่นด้วย
ก็เลยทำให้รถพลิกคว่ำเพราะว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างไกลนะคะ
คุณอาตอมสัมพันธภาพเนี่ยเป็นดารานักแสดง
ที่มีผลงานละครหลายเรื่องนะคะสำหรับช่องเจ็ด
เช่นหอบรักมาห่มป่าทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีการแสดงจุดยืนทางการเมืองชัดเจนนะ
เคยเป็นผู้สมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐ
อ๋อเหรอ ผมผมจำเขาไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยเป็นคนดูละคร ใช่ค่ะ

ใช่ อาการโคม่านะคะ ครับ